ผู้ชายคลั่งคนนี้นะครับ
ไปงัดบ้านเขากลางดึกนะครับ
ทุบคนแก่แล้วก็ทุบผู้ป่วยจิตเวท
เจ็บหนักไปสามรายครับคุณผู้ชมฮะ

ทางครอบครัวเขาถามว่าทำไมพี่ตำรวจไม่กักตัวเอาไว้ก่อนนะครับ
ถูกปล่อยออกมาใช้ชีวิตเหมือนปกติครับคุณผู้ชม
มีคนโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าสพบ้านนาชี้แจงทีครับ
ประมาณตีสี่วันที่สามพฤษภาคมมีคนร้ายบุกมางัดบ้านเข้ามาเฉยเลย
แล้วเข้ามาทำร้ายน้าชายซึ่งเป็นผู้พิการทางสมอง
บีบคอทั้งต่อยกัดแขนกัดหูด้วยหลังหูเวอะเลยครับ
คุณยายอายุแปดสิบถูกตีแขนหักยายก็เลยตะโกนเรียกแม่ของคนโพสต์ใช่ไหม
อยู่ข้างบ้านข้างกันให้มาช่วยหน่อยแม่ของคนโพสต์โดนฟันที่หน้าผากไปด้วยเลยทีนี้
แจ้งความไปที่สพบ้านนาครับตำรวจบอกไปไม่ได้ติดภารกิจ
กู้ภัยก็เลยต้องไปจับคนร้ายแทนคุณผู้ชมฮะ
ที่สำคัญคนร้ายน่าจะเป็นเอสครับเป็นโรคเอสด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยศาลก็ท่านก็ปล่อยตัวชั่วคราวมาบอกว่ารอทำสำนวนก่อน
ทำไมตำรวจไม่กักตัวคนอันตรายแบบนี้ไว้ล่ะบอกเพียงถ้ามันไปข่มขู่หรือทำอะไรอีก
ก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเอาละกันนะอันนี้ผมอ่านโพสต์นะคุณผู้ชม
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปพื้นที่นะครับบ้านที่เกิดเหตุที่อำเภอบ้านนา
ไปเจอกับป้าพยาวแม่ของเจ้าของโพสต์นะครับที่บ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็มียายม้วนอยู่ด้วยท่านเป็นแม่นะฮะแม่ของป้าพยาวเนี่ยอายุแปดสิบปี
แล้วก็มีนายวัญชัยเป็นผู้ป่วยจิตเวช ส่วนคนร้ายคือนายอเนกรู้ตัวนะ
รู้ตัวคนร้ายเป็นใครคือนายอเนกอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนแถวนี้แหละ
คืนวันเกิดเหตุครับไม่รู้ว่าคลุ้มคลั่งอะไรมามางัดบ้านแล้วก็ด่าคนในบ้าน
บอกมานอนในบ้านกูทำไมเอาไปบ้านคนอื่นนะแต่ไปบอกว่ามานอนบ้านกูทำไม
พูดอยู่แต่คำแบบนั้นแหละครับแล้วก็ทำร้ายคนในบ้าน
ตัวเธอที่เข้ามาช่วยเนี่ยก็ยังโดนหลังเกิดเหตุตำรวจปล่อยตัวออกมานะครับ
โดยนายอเนกก็ทำตัวปกติไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ชาวบ้านแถวนี้นะครับก็กลัวไม่รู้จะคลั่งขึ้นมาอีกวันไหน
ที่สำคัญนะครับมีการบอกต่อกันมาด้วยว่าคนนี้เป็นเอสนะ

เขาลากออกมาจากที่นอน แล้วก็มากดคออยู่ ป้าก็เข้าไปดึงแล้วเขาบอกว่า มึงเข้ามาบ้านกูทำไม มึงมา อืม
มึงเข้ามานอนบ้านกูทำไม คนที่ ใครพูดครับ

ป้าเข้าไปหันมามันก็ฟาดป้า ป้าก็ไม่รู้ ตอนฟาดป้ายังไม่รู้สึกว่ามันมันโดนมากน้อย
มันก็เข้าไปบีบคนนี้อีกป้าก็เข้าไปดึงออกมาจนกระทั่งเลือดมันเต็มหน้าป้า
ป้าก็วิ่งไปเรียกให้หลานชายมาช่วย ไปให้พ่อเขามาช่วย ครับ

พอจับตัวมาก็แจ้งข้อหานะครับ

ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

ซึ่งเป็นดุลยพินิษฐ์ของศาลครับ

แต่ขอให้มั่นใจว่าตำรวจทำงานตรงไปตรงมาครับ
ไม่ได้ปล่อยคนร้ายให้ไปกระทำผิดซ้ำสองอย่างแน่นอนครับ